สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนได้มีโอกาสขึ้นไปบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ตามยอดดอยยอดภูคงจะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นได้ชมภาพความสวยงามของทะเลหมอกกันแล้ว
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับคาดการณ์ว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอากาศจะเย็นแบบนี้อย่างต่อเนื่องก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับบริเวณทางตอนกลางของประเทศเมื่ออากาศเย็นมายืนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ภาคกลางก็ต้องเตรียมรับมือกับฝนที่จะตกชุกมากขึ้นปัจจัยสาเหตุเกิดจากอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับ
พาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
จึงทำให้วันที่สองวันที่สามภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแล้วก็อีสานนั้น

แต่ว่าหลังจากนี้น่าจับตามองเลยทีเดียวครับ
เพราะว่าร่องฝนนั้นจะมีกำลังแรงขึ้น
และมีการคาดการณ์ว่าจะมีการเลื่อนต่ำลงมานะครับ

ก็จะมาพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
ปัจจัยสำคัญเนื่องมาจากการก่อตัวของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงรั้ว

พรุ่งนี้เป็นต้นไปจะเริ่มมีการแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนล่างอย่างต่อเนื่อง นอกจากในเมืองไทยของเราแล้วต่างประเทศตอนนี้ใครที่จะไปญี่ปุ่นต้องเตรียมรับมือดีๆนะครับกับพายุที่มีชื่อว่าชบาครับล่าสุดตอนนี้ได้มีการเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องนะครับไปทางทิศ
นะครับมีการคาดการณ์ว่าจะมีการเบี่ยงไปทางทิศตะวันออกแล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่เกาะญี่ปุ่นในช่วงกลางสัปดาห์นี้ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นอาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่า
ทางของพายุลูกนี้จะกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่าง
นอกจากพายุลูกนี้แล้วยังมีอีกหนึ่งลูก
ตอนนี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่บริเวณฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์
คาดการณ์ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าห่อมฝนนี้
สุดสัปดาห์จะกลายเป็นพายุหมุนเข็ดร้อนลูกใหม่ได้

มีความน่าสนใจแบบนี้นะครับว่ามีการคาดการณ์ว่าถ้าหากกลายเป็นพายุได้จริง
มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองของเรานะครับ
โดยช่วงที่คาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรา
ก็คือวันที่เก้าถึงวันที่สิบ
เคลื่อนตัวนั้นก็จะผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน

สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือตอนบนนะครับอาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่

ส่วนที่ได้รับผลกระทบก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ตอนกลางซะส่วนใหญ่
ก็คือพื้นที่ภาคหลังตอนล่างภาคตะวันออก

นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ